นึงก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหมือนกันนะคะ

ล่าสุดนะคะรับบทบาทแม่นมกล่อมลูก

หลับพริ้มเชียวแต่ว่าคนกล่อมเนี่ย

เพิ่งเห็นลงรูปเหอหลานอยู่วันก่อน
แต่วันนี้อัพเลเวลไปเป็นพี่เลี้ยงเบบีแล้วนะคะ

ที่ดูท่าว่าจะดังกว่าซุปตาเมืองไทยแล้วละมั้ง
พี่เอสุภาชัยขวัญใจโซเชียล

อินเนอร์ความเป็นแม่นมก็ไม่แผ่วเลยนะคะ

นอนดาลาลับตาแม่สิกล่อม
ส่งใจอุ้มจนเข้าที่
เบบีก็เลยหลับฝันดี
แต่คนอุ้มนี่สิงานนี้เจอแจ็คพอร์ต
ร้องไห้ ขี้ ร้องไห้ ขี้ โอ้โห ทั้งกลิ่นทั้งเสียงมาเต็มอรรถรสถือว่าหลานรักเขาส่งสัญญาณทักทายใช่ไหมคะพี่เอ เจาะแจ๊ริมจอ